อื้อเฉาในวงการตำรวจนะคะ กรณีที่คนที่คุมกฎหมาย
คนที่คุมการเบิกจ่ายปืนเจ้าหน้าที่ที่คุมการเบิกจ่ายปืน
กลับเป็นผู้ที่ขโมยปืนไปซะเอง นะคะซึ่งเมื่อวานเนี้ย ครับ
ตำรวจบุกไปจับกลุ่ม ตำรวจนะคะคือดาบตำรวจชาวลิตพุ่มขจร
ผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหารักทรัพย์ในสถานที่ราชการค่ะ
ตอนที่ไปจับได้เนี่ยอยู่ที่ห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่บ้านหนองเดิดจังหวัดหนองคายใกล้กับด่านชายแดน
สะพานมิตรภาพไทยลาวนี่คือภาพเมื่อวานนี้นะคะ
เขาไปทำหนังสือเดินทางเตรียมจะไปหาภรรยาชาวเวียดนามค่ะกำลังจะออกนอกประเทศ
เรื่องนี้นะคะก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นตำรวจเนี่ย
ก็คุมตัวดาบชวริตมาสอบปากคำที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดี
โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือบิ๊กโจ๊กเนี่ย
มาสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะเบื้องต้นรับสารภาพว่าทำไปเพราะติดหนี้พนันค่ะ
โจ๊กบอกว่าผู้ต้องหาแอบนำปืนไปขายมานานแล้วทำมาสี่ห้าปีแล้วค่ะ
ทยอยเอาปืนออกมาขายเรื่อยขายขั้นต่ำกระบอกละสองหมื่นบาท
และยอมรับว่าทำคนเดียวไม่มีใครเกี่ยวข้องก็จะต้องติดตามปืนของกลางคืนมาให้ครบนะคะ
ซึ่งปรากฏว่าเมื่อคืนนี้คุณนัทพงศ์ก็มีใครก็ไม่รู้ค่ะ
เป็นบุคคลปริศนาเอาปืนใส่กระเป๋าเดินทางแอบเอามาคืนไว้ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดี
มันรู้ที่คืนด้วยนะ เออ ค่ะแล้วก็โทรบอกเจ้าหน้าที่ให้ไปเอามาเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ตรวจสอบในกระเป๋าปืนเนี่ยมีอยู่ยี่สิบเจ็ดกระบอกเป็นปืนลูกโม่ยี่สิบห้ากระบอก
ปืน เอ็ม โฟร์ สองกระบอกตอนนี้เขากำลังตรวจพิสูจน์นะคะ
ว่าใครเป็นผู้ที่ครอบครองปืนที่อยู่ในกระเป๋านี้ค่ะ นะคะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งให้ดาบชาวลิตตอนนี้ออกราชการไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงและต้องคดีอาญา ขณะเดียวกันกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็มีคำสั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและสั่งย้ายพันตำรวจเอก
พงจักรปรีชาการุณพงศ์ผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ด
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมทันทีจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จค่ะ
นี่ก็สะเทือนวงการอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าปืนไม่ใช่น้อยเลยนะคะ
ใช่ฮะเอาคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เขาขยายผลกันเก้าจุดนะ
ไปค้นหาปืนได้กว่า สามสิบ กระบอกจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กระบอก
แล้วมีจังหวะหนึ่งที่ดาบชาวลิตถูกควบคุมตัวนักข่าวพยายามถามจี้ถามจี้
ทำทำไมเนี่ยทำทำไมเนี่ยดาบลองดูครับ
นี่คือบรรยากาศที่สพปักเกร็ดเมื่อคืนคุณผู้ชมฮะ
คือดาบเนี่ยเขาถูกเค้นสอบอยู่ที่สโมสรตำรวจทั้งคืนใช่ไหม
แต่เจ้าตัวเรียบเฉยพอมาถึงนี่นักข่าวพยายามถามไม่ตอบเงียบกริบ
จากการตรวจสอบคุณผู้ชมปืนหายไปทั้งหมดนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอกครับ
ในจำนวนนี้เป็นปืนยาว เอ็ม สิบหก ยี่สิบห้ากระบอกปืนสั้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กระบอก
เป็นกล็อกสิบเก้า ยี่สิบสี่กระบอก ยี่ห้อซิกซาวเวอร์หกสิบแปดกระบอก
มีผู้รับซื้อปืนโดยตรงจากดาบชวลิตเนี่ยสิบเอ็ดราย พลตำรวจตรีพนันชัยชื่นใจธรรมท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเปิดเผยบอกว่า
เมื่อคืนนี้มีคนเอาปืนนะใส่กระเป๋าเดินทางมาคืน กลัวความผิดแหละดูออกอืม
แล้วก็ไปขยายผลถึงผู้รับจำนำรับซื้อปืนสามราย สมัครใจยินยอมให้เข้าค้นบ้านพบปืนจำนวนหนึ่ง
ส่วนใหญ่ผู้ต้องหาเอาไปจำนำในบ่อนฮะกับนักพนันด้วยกันนั่นแหละ
ส่วนผู้รับจำนำรับซื้อปืนสมัครใจเอาปืนมาคืนต้องพิจารณาความผิด
โทษหนักเบาตามพฤติกรรมครับเขาว่า วันนี้ตำรวจเข้าค้นเป้าหมายเก้าจุด
คุณผู้ชม พบปืนเพิ่มอีกเจ็ดกระบอกในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
รวมกับปืนที่ใส่กระเป๋าเดินทางมาคืนนะที่มาวางไว้หน้าสโมสรตำรวจเนี่ย
ขณะนี้ได้ปืนกลับมาเนี่ยรวมสามสิบสี่กระบอกครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีครับฝากถึงคนที่รับซื้อปืนเอาไว้นะ
ถ้าคุณไม่เอามาคืนจะมีความผิดนะ ดังนั้นใครที่ครอบครองขอให้ติดต่อเจ้าหน้าที่
เพราะเป็นปืนของทางราชการ มีตราโล่ของตำรวจชัดเจนครับ
ครอบครองผิดกฎหมายครับ
ของข้าราชการ ตาโล่ง สามารถรู้ได้นะครับว่ามันไม่ใช่ปืน ไม่ใช่ปืนทั่วไป ท่านผบตรได้ได้บอกไว้นะครับ
ใครมีอาวุธปืนพวกเนี้ยไว้ในครอบครอง ก็จะเป็นความผิดนะครับ ถ้าใครใครใครมีไว้ในครอบครองเนี่ย
แล้วท่าน ไม่รู้ไม่มีเจตนาใดๆนะ นะก็ได้ก็นำมาคืน
ดาบชาวลิตเจอสี่ข้อหานะครับเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์เป็นของตนโดยทุจริต
เป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
แล้วก็ลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ นำตัวส่งฝากขังต่อศาลอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมิชชอบภาคหนึ่งจังหวัดสระบุรีครับ
และคัดค้านการประกันตัว